ไปดูความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
เปิดเผยนะครับว่าแม้ว่าไทยนั้นจะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แต่สำหรับเกมในบ้านกลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเชื่อว่าไทยนั้นจะสามารถเอาชนะมาเลเซียแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับ
เล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชถ้าพูดถึงเรื่องของสถิติในการแข่งขันอาเซียนคัพแล้วแข่งขันกันที่ประเทศไทยในการเจอกับมาเลเซียไทยนั้นถือว่า
เป็นต่อเยอะครับเพราะว่าไม่เคยแพ้แล้วก็ชนะได้ตลอดเลยนะครับ

มภาคครับแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามสามประตูต่อ
สี่ สมุทรสาครครับแพ้สุราษฎร์ธานีหนึ่งต่อ
แล้วก็มเกษมบัณฑิตนะครับชนะศรีปฐุมสี่ประตูต่อหนึ่งครับ